น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับประชาชนคนในพื้นที่

คือล่าสุดตำรวจสามารถที่จะไปรวบโจรที่ตระเวน

ก่อนหน้านี้จำได้ไหมสี่ท้องที่ด้วยกัน
ที่มีการไปแจ้งความว่าล้อมันหาย
ต่อไปนี้ท่านก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ

เพราะว่าโดนรวบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากที่ขโมยในท้องที่จังหวัดปฐุมธานี
หนีไปที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
ไปจับกลุ่มตัวได้ที่นั่นนะคะ

หลายพื้นที่ของจังหวัดปฐุมธานีนะคะ

สพคูคศแล้วก็สพปากคลองรังสิต

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
ก็คือพลตำรวจตรีสุรพงศ์ถนอมจิต
ก็ได้มีการตั้งชุดเฉพาะกิจค่ะ
ต้องใช้คำว่าล่านะเพื่อล่าตัวคนร้าย
และสุดท้ายนะก็มีการแจ้งเบาะแส

ที่ใช้ในการก่อเหตุตระเวนล้อแม็กซ์ต่าง
แล้วก็มีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนด้วยนะคะ
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผล
ว่าผู้ต้องหาก่อเหตุในพื้นที่ใดบ้างจุดใดบ้าง
ซึ่งอาจจะไม่ใช่หกกรณีที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะคะ
เพราะต้องบอกว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่สร้างความเดือดร้อน
ให้กับประชาชนไม่น้อยนะคะ
ทีนี้ข้อมูลจากแหล่งข่าวระบุแบบนี้บอกว่า
ที่ไปจับกลุ่มได้เนี่ยเพราะเรื่องเป็นแบบนี้
หลังจากที่คนร้ายไปขโมยเคสล่าสุดก็คือ

ตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วขับรถหลบหนีไปทางภาคอีสาน
ก็เลยเนี่ยค่ะไปจับกลุ่มตัวมาได้นะคะ
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้สักประมาณสาย
ก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งด้วยค่ะ